เจ้าหน้าที่ก็วุ่นกันเหมือนกันเพราะว่าที่กาลสินเนี่ยมีจอมป่วนเดินป่วนทั้งเมือง
ชาวบ้านก็หวั่นค่ะว่าจะได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อน

เนี่ย นี่แหละค่ะตัวป่วนที่ว่า

ป่วนเมืองไปทั่วเลยคุณผู้ชมมันมาเดินตามสายไฟเดินตามหลังคาบ้านแบบเนี้ย
ในเขตเทศบาลเมืองกาลสิน
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเป็นลิงตัวผู้
อายุสักสามถึงสี่ปีอะค่ะ
นิสัยมันนะค่อนข้างจะดุร้ายเลยล่ะ
ชาวบ้านเห็นเลยกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับเด็กกับผู้คนไง
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสัตว์เทศบาลเมืองกาลสินให้มาช่วยจับหน่อย
แต่บอกเลยว่างานนี้ไม่ง่ายค่ะลิงมันก็สนอยู่แล้ว
แถมไม่รู้ด้วยว่ามันจะไปทางไหนเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะไต่สายไฟตามไปจับลิงได้ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็คงไม่ไต่สายไฟด้วยล่ะครับ
ไม่ได้นะไม่ได้ก็เคยต้องรอมันลงมาแต่ปรากฏว่ารอเท่าไหร่มันก็ไม่ลงมา
มันก็ลอลิงไต่ราวไปเรื่อย เออไต่สายไฟไปเรื่อยนะคะ ไต่ไปเรื่อย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเดินตามคือเดินตามแนวสายไฟไปข้างล่างอะค่ะ
เดินอยู่นานนะก็ไม่ลงมาแล้วไม่ใช่แค่ตัวเดียวด้วยคุณผู้ชม
มันมากันถึงสองสามตัว เป็นครอบครัว
เจ้าหน้าที่เองก็มาสองสามคน มาเดินตามไปแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ ครับ
และต้องบอกนะว่าตอนนี้ก็ยังจับมันไม่ได้เลยค่ะ
ลิงหลบหนีไปอย่างลอยนวล
เชี่ยวชาญจริงช่ำชองมากนะคะ
ก็เป็นว่าฝากแล้วกันพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ถ้าเห็นว่ามันอยู่จุดไหนยังไงก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาหน่อย

สายด่วนของเทศบาลนครนครราชศรีมา
แจ้งเจ้าหน้าที่ด่วนเลยแล้วก็อย่าไปใกล้มัน
เพราะเตือนแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะดุร้ายพอสมควรเลยค่ะ
ก็ฝากกันเอาไว้เนาะเจอลิงบางทีไว้ใจไม่ได้หรอกน้องใบตอง

แต่ว่าเรื่องต่อไปเนี่ยต้องพาไปเอาใจช่วยนะคะ
ต้องเอาใจช่วยทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงแม่ควายด้วย
เพราะว่าแม่ควายตัวนี้ท้องแก่เก้าเดือนแล้วมันตกลงไปในร่องน้ำ
บริเวณรอยต่อของป่าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงคุณผู้ชมเอาใจช่วยกันค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยภูกระดึงจังหวัดเลยได้รับแจ้งจากชาวบ้านขอความช่วยเหลือ
ว่ามีควายเพศเมียนะคะท้องเก้าเดือนตกร่องน้ำลึกกว่าสามเมตรค่ะ
อยู่ที่ตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงเขตรอยต่ออุทยานแห่งชาติภูกระดึงค่ะ
ก็เลยมีการรีบนำอุปกรณ์มาช่วยเหลือนะคะแล้วก็เดินทางไปที่เกิดเหตุเลย
และแน่นอนพบเจ้าควายตัวนี้ค่ะเป็นควายเพศเมียอายุสิบเก้าปีท้องแก่เก้าเดือน
ตกลงไปในร่องน้ำในป่าที่ร่องน้ำตรงนั้นลึกประมาณสามเมตร
แล้วมันก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาได้กู้ภัยกับชาวบ้านก็ต้องช่วยกันต้อนนะ
เพื่อไม่ให้ควายมันตื่นด้วยคุณแล้วจากนั้นก็มีการขุดดินทำทาง
เหมือนขุดดินทำทางให้มันเป็นทางขึ้นขึ้นลงได้ค่ะแล้วก็นำเชือกมาคล้องที่บริเวณคอของเจ้าควายตัวนี้
เพื่อที่จะให้คนที่อยู่ด้านบนค่อยช่วยกันดึงร่างควายขึ้นมาเพราะมันติดอยู่ค่อนข้างลึก
ใช้เวลานานคุณผู้ชมประมาณสามชั่วโมงค่ะค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะสามชั่วโมงผ่านไปก็สามารถช่วยเจ้าควายตัวนี้ขึ้นมาได้
ในสภาพที่ปลอดภัยแต่แหมค่อนข้างจะทุลักทุเลคุณดูนะคะวิธีการเขาเนี่ยต้องค่อยค่อยเอาเชือกเนี่ยคล้องลำตัวมันแล้วก็ขุดร่องทางเอาไว้แล้วจากการสอบถามก็ทราบว่าควายตัวนี้เป็นควายของชาวบ้านคือชาวบ้านเนี่ยเขาปล่อยให้มันมาเดินกินย่าตามป่าตามธรรมชาติแบบเนี้ยค่ะจนกระทั่งควายตัวเนี้ยเดินไปบริเวณร่องน้ำแล้วเกิด
ร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยแหละค่ะร้องจนชาวบ้านได้ยินเสียงก็เลยรีบมาดูหลังจากที่ชาวบ้านเจอก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเจ้าควายตัวนี้ขึ้นแล้วก็นำควายคืนเจ้าของได้นะคะใน ที่สุดมันก็ปลอดภัยนะก็ต้อง ขอบคุณพี่ๆกู้ภัยทุกๆท่านด้วยนะคะทุกชีวิตมีคุณค่าเสมอ ครับเออ น่าชื่นชมจริงๆนะคะเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือแบบนี้นะคะคราวนี้ก็ต้องมาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจาก
เป็นผู้ชายอายุสักสามสิบปีขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะคะมาถึง
ร้านขายของชำตอนกลางวันแสกเป็นร้านขายของชำที่อยู่เลขที่ห้าหนึ่งสามหมู่หนึ่งตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

เจ้าของร้านขายของชำคือนายจักริดเทพมณีอายุสี่สิบแปดปีนะคะเขาบอกว่าช่วงประมาณเที่ยงเมื่อวานเนี้ย
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาข้างร้านและเข้าไปขโมยสุ่มไก่ที่วางอยู่
จากนั้นก็ขี่ขี่เขาเรียกว่าไงเอาสุ่มไก่เนี่ยไปด้วยขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็จับ

คือเขาก็ขี่รถกลับเข้าไปในตัวอำเภอปลวกแดงอะค่ะ
ซึ่งช่วงที่เกิดเหตุภรรยาของนายจักริดเนี่ยก็ตะโกนถามคนร้ายเลยนะว่าจะเอาสุ่มไก่ไปทำไม
แต่คนร้ายก็ไม่ตอบแล้วก็รีบขับรถหลบหนีไปเลยค่ะ
เนี่ยถือไปแล้ว กลิ้งมากลิ้งมาอะถือมา
แล้วก็ไปเลยเหรอโอ้โหแล้วก็ไปแบบนี้เลยค่ะ
ถามก็ไม่ตอบด้วยแต่ว่ามูลค่ามันก็ไม่ได้มากมายอะไรประมาณสักห้าสิบบาท
ถ้าคือหมายว่าถ้าเอาไปขายเนี่ยจะได้สักห้าสิบบาทแต่ถ้าซื้อใหม่ก็คงประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะ
เจ้าของร้านขายของชำก็คิดว่าคนร้ายคงจะขโมยไปเอา ไป ขังไก่ตัวเองอะ Sige, pa
เอาไปขังไก่ โอ้อยาก ได้ซื้อเอาสิ เออ แต่ เออนั่นสิทำไมต้องขโมยแบบ นี้ด้วย งงจังเลย
ค่ะแล้วถือว่าเจ้าของร้านเนี่ยใจดีนะเพราะเขาไม่ได้แจ้งความเพราะเห็นว่ามูลค่าของของที่หายไปเนี่ยไม่ได้มากนัก
และผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นอยากจะฝากเตือนชาวบ้านอะไรหรือเปล่าเพราะว่าแหมขนาดสุ่มไก่ยังขโมยเลยอะ
นายจักริดก็บอกว่า ไม่รู้จะเตือนยังไงอะจะพูดยังไงดี
กล้องวงจรปิดก็ติดเอาไว้ให้เห็น เออยังกล้าขโมยกันได้กลางวันแสกๆด้วยนะคะ
ก็พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจแหละว่ามันคงเขาคงแย่จริงอะ
เขาถึงต้องมาขโมยได้แม้แต่สุ่มไก่ไม่กี่บาทเนี่ย
แล้วมีไก่อยู่ในนั้นไหมอะ มีคุณเห็น แว๊บป่ะ ไม่มีไม่มี มีป่ะ
มีป่ะ เออมีมีไก่อยู่ในนั้นเนี่ย
เดือดร้อนไก่เลยด้วยใช่ไหม แล้วไก่มันจะไปอยู่ไหน นั่นน่ะ เฮ้ย
ก็ลองดูแล้วกันนะคะใครมีบ่อแสก็แจ้งเจ้าหน้าที่
คืออาจจะไม่ได้มีการแจ้งความเรื่องนี้แต่อย่างน้อยก็
คดีอะ ไม่ ไม่ขอเจ้าของก็ ขอไก่มันดี นี่ครับ แม่มา นี่ฮะแม่มาส่งเออ
ไก่งงเลยทีนี้ เออไก่มันก็งงเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนทีเนี้ย
กลับบ้านไม่ถูก งงโอ้ตายแล้วเดี๋ยวนี้ขโมยกันแม้กระทั่งสุ่มไก่เลยนะ
ฝากเตือนกันไว้ถึงแม้จะไม่มีของไม่ได้เป็นของมีค่าแต่การขโมยยังไงมันก็ผิดกฎหมายนะคุณผู้ชม